อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีขยับมาเลยตอนนี้ฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่บีบหัวใจเหลือเกิน

บีบหัวใจของคนไทยเหลือเกิน
เพราะอะไรเพราะว่าหนูน้อยคนหนึ่งอายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบดีสิบเอ็ดเดือน
ไม่เคยแยกห่างจากคุณแม่เลยตั้งแต่เกิด
แต่ว่ารอบนี้หนูติดโควิดจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ติด
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องแยกหนูน้อยออกจากคุณแม่ครับ

คือเด็กอะมองไปใครอะ
ใครแต่งตัวก็ไม่รู้จักหน้าเลยใส่ชุดอะไรของเขาวะเนี่ย

เพราะว่าเขาอายุแค่สิบเอ็ดเดือนยังไม่ถึงหนึ่งขวบดีเลย

เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ
ต้องจัดรถมารับผู้ป่วยติดโควิด

ว่าปลายทางที่จะมารับตัวเนี่ยคือเด็กน้อย
อายุแค่สิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเป็นเด็กหญิงนะ

เจ้าหน้าที่ต้องคอยตะล่อมตะล่อมกล่อมอุ้ม

เพราะพระติดโควิดอยู่โรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาอยู่นานมากนะ

ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะสามารถคุยกับน้อง

ไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องก็ยังดิ้นที่จะลง
ก็ยังร้องอยู่แต่ต้องไปแล้ว
ภารกิจก็ต้องดำเนินการต่อไปแล้วก็พาไป

แต่เราไม่ทราบว่ากระบวนการคุยกันยังไง

แสดงว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นแล้ว

นี่คือระหว่างที่จากห้องพักแล้วจะไปที่โรงพยาบาลนะฮะ
สุดท้ายแล้วพอถึงที่โรงพยาบาลบางบัวทองหนึ่ง

พอลงรถปุ๊บนิ่งกว่าเดิมเห็นไหม
กว่าเดิมแล้วเนี่ยคุณพี่พยาบาลเข้าใจว่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะทั้งสองท่านเลย
เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้หญิงทั้งสองท่าน
และจากนั้นไปฝ่ายนี้ก็จบไปเอาของมาให้น้องหน่อย
แล้วน้องเป็นไงบ๊ายบายขอบคุณนะคุณพี่คนขับรถ
ที่ช่วยขับรถบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก
บ๊ายบาย น่าจะมีการตีซี้กันพอสมควรแล้ว เอ็นดู ค่ะ
หลายต่อหลายคนบอกเอาแล้วคุณแม่ทำไงอะ
คุณแม่บอกภาวนาอยากติดโควิดด้วย

ถูกค่ะสิบเอ็ดเดือนเองนะคะเด็กมากอยู่เลยนะคะ

พี่พยาบาลด้วยนะคะดูแลแทนคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะพาไปที่โรงเรียนโควิดวิทยา
มหาสารคามแดนสยามของประเทศไทยนะฮะ
คืออย่างนี้คลัสเตอร์งานบวชเนี่ยตอนนี้ทำให้เด็กจากโรงเรียนเนี่ย
ติดไปแล้วแปดคนคนละครึ่ง
หญิงสี่ชายสี่รักษามาสี่วัน

เอาเป็นว่าตอนนี้พยาบาลเอ่ยหมอเอ่ย

คราวนี้สอนวิชาภาระจากคลิปนี้ค่ะ

คือผมคารวะหัวใจของพี่บุคลากรทางการแพทย์แบบนี้จริง

ยังต้องแบบว่ามีจิตวิทยามาทำให้เด็กเนี่ยคืออยู่แบบแบบ

เด็กเองก็เอาจริงนะมาอยู่แปลกที่ต่างถิ่นแบบนี้

คราวนี้แหละค่ะพยาบาลเอ่ยคุณหมอเอ่ย

ก็ช่วยกันดูดูน้องคนหน้าเนี่ย

ดูพุงค่ะ น้อง ผู้ชายฮะแหม น้องหมีแพนด้า

นี่ค่ะนะคะคือคุณผู้ชมค่ะ

สร้างความกระสับกระเสงกันสักหน่อย

คือสอนทุกวิชาจริงนี่วิชาภาระศึกษานะคะ

คุณครูพยาบาลน่ารักเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะ

บางพื้นที่ก็ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนเริ่มติดแล้วนะ